สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะนะคะ
มากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับกับช่วงเวลาดีสิบหกนาฬิกานะ

คุณผู้ชมลองส่งกันมานะครับเพราะอยากรู้วิธีการคลายร้อน
ลองบอกกันมาสักข้อหนึ่งช่วงนี้มันร้อนจริงนะ
คือคนที่จะเข้ารายการเนี่ยคุณผู้ชมคุณชนะนี่
นั่งผึ่งนั่งแผ่เลยนะคะแล้วก็พัดอยู่อย่างเงี้
คืออากาศมันจะร้อนอะไรขนาดนั้นน่ะ นั่นน่ะสิ
เอาส่งกันมานะครับวิธีการอาบน้ำไหมหรือกินน้ำเย็น
คุณชอบใช่ไหมอาบน้ำ โอ้โหที่จะเปิดน้ำเย็นเย็น
สบายลงไปแช่นะโอ้ยยิ่งดียิ่งชอบ

ชอบอยู่ตามพื้นที่ชุ่มแฉะอยู่แล้ว เออนั่นแหละนั่นแหละ
วิธีไหนก็ตามส่งกันเข้ามาแล้วกันค่ะ
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

คุณตำรวจมาที่จังหวัดสระ

แล้วบุกไปจับสองผู้ต้องหาหลังจากชาวบ้านร้องเรียน
ชอบมั่วยาแถมยิงปืน
ส่วนเรื่องนี้ลูกสาวป่วยจิตเวท
ทุบตีเพื่อแย่งเงินไปซื้อยาบ้า
งานนี้ชาวบ้านจึงต้องรีบเข้าห้าม

ฝ่าสัญญาณจราจรมาแล้วไปจะเอกกับรถเก๋งกับรถจักรยานยนต์

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
จะส่งข้อความกันมาแล้วเรื่องของวิธีการคลายร้อน

บางคนบอกเอาให้มันเหนือชั้นไปกว่านั้น

กินเย็นตะโฟเย็นแน่นอน มันคงจะเย็นแหละพวกคุณแหม
ผิดวิธีก็ทำให้ร้อนกว่าเดิมนะคะ
แต่ไม่เป็นไรใจเย็นใจร่มแล้วมาฟังข่าวกับเราดีกว่านะ
เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้วนะครับ
บุกไปจับกลุ่มสองผู้ต้องหาเรื่องของคดียาเสพติด
เรื่องของเรื่องชาวบ้านเขาแจ้งคุณตำรวจไปว่า
มีกลุ่มคนต้องสงสัยชอบมามั่วสุมเสพยา
แล้วที่สำคัญยิงปืนด้วยครับ
ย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

นี่ครับเขาบอกว่าเป็นมุมที่ชอบเสพยาแล้วพกพาอาวุธปืนเนี่ยเยอะด้วยนะอันตรายมากนี่ครับเป็นช่วงที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนภูทรจังหวัดสาแก้วบุกเข้าจับกลุ่มตัวนายประชาพิมพ์สมพรอายุสี่สิบสองปีอยู่ที่บ้านเลขที่แปดสามเก้าหมู่หนึ่งตะบนตาพระยาอำเภอตาพระยาจัง
ก็เป็น เม็ด เมทแอมเฟตามีนแล้วก็ยาไอซ์หนึ่งถุง น้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหถ้าไม่รวมถุงนะก็ หนึ่งจุดแปดหก กรัมก็เยอะอยู่เหมือนกันอาวุธปืนด้วยแล้วก็เครื่องกระสุนปืนด้วยครับ เมทแอมเฟตามีน ค่ะเออ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็ตั้งข้อกล่าวหานายประชาพิมพ์สมพรในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนเอาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย มีข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะคะ
รวมไปถึงฝ่าฝืนกฎหมายมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองค่ะ
ครับการจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า
ที่บ้านของนายประชามีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมเสพยาเสพติดกันอยู่เป็นประจำ
และสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
คือเขาบอกนะว่าเวลาเมายาแหละพวกนี้ชอบเอาปืนมายิงเล่นกัน
ปุ้งปั้งปุ้งปั้ง โอ้นึกว่าจุดประทัดไม่ใช่ยิงปืนครับ อันตรายมาก
แล้วเขาบอกว่าหลังจากทำบันทึกจับกลุ่มเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็ได้นำผู้ต้องหาทั้งสองรายพร้อมพยาน
หลักฐานเนี่ยก็ส่งให้พนักงานสอบสวนสภตาพระยาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
อะคนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ถือว่าเป็นบุคคลอันตราย
แต่คนที่ป่วยจิตเวทบางทีก็น่าเห็นใจนะโดยเฉพาะคนที่เขาขาดยาก็จะมีอาการคุ้มคลั่ง
อย่างกรณีนี้หญิงสาวคนนี้ป่วยเป็นจิตเวทค่ะคุ้มคลั่งไปทุบแม่ตัวเอง
แล้วก็ไปค้นแบบมันรื้อค้นกระเป๋าแม่ค่ะชาวบ้านเห็นนะคะ
ก็รีบมาห้ามกันใหญ่เลยค่ะ
เอาพี่ดาวอย่าทำแก
พอแล้วดาว ดาวพอแล้วเลิกเลิกเอาออกมา
โอ้โหดูสิทุบเอาทุบเอาแบบนี้นึกว่ากระทุบกระสอบข้าว ดังบักบักบักเลยอะ
ทุบแม่ตัวเองนะคะคุณผู้ชม

กำลังทุบแม่ที่คล่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ริมถนนสายคูเมือง
พุทธไทยสงฆ์ตำบลบ้านแพรอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยว่าทั้งรัดคอทั้งกระชากตัวแม่
แล้วก็ทุบอูดทุบเข้าไปแบบนี้หลายทีเลยค่ะ
เนี่ยเรื่องของเรื่องจะเอาเงินนี่ไปอะครับ
ชาวบ้านก็บอกให้หยุดบอกให้หยุดบอกดาวพอเถอะดาว
แต่ดาวไม่หยุดโอ้โหแล้วดาวเด็ดได้กระเป๋าตังค์ไปแล้วก็เดินหนีไปแบบนี้
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์พยายามเข้าไปห้ามนะครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงคนนี้ได้กระเป๋าเงินไป
ทิ้งแม่เลย แล้วแม่นอนอยู่อย่างเงี้ยเพราะหมดแรง โอ้โห
แล้วก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ต้องแบบว่าช่วยกันพยุงนะเอาเอางี้
เดี๋ยวพาเขาไปหลบอยู่ในร่มก่อนแม่ก็ร้องไห้ไม่หยุดแล้วคุณชิสา

พอคุยรู้เรื่องนะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปสอบ
ถามแม่ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะที่ถูกทำร้าย
แม่นี้เราทำน้ำตาเลยนะคุณชนะ
บอกลูกสาวเนี่ยอายุยี่สิบแปดปีแล้ว
แต่ว่ายังติดเหล้าแล้วก็เสพยาเสพติดมานาน
จนกระทั่งสองถึงสามปีที่ผ่านมาเริ่มมีอาการป่วยทางจิตเวทค่ะ

แม่เนี่ยก็เลยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชนครราชศรีมาพออาการเริ่มดีขึ้นอะแม่ก็พากลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็รับยามากินรักษาไปเรื่อย อย่างนี้ครับระยะหลังเนี่ย
สาวไม่ค่อยได้กินยาแถมยังกลับมาดื่มเหล้าและเสพยาบ้า
ข่มขู่จะเอาเงินทำอย่างนี้เป็นประจำ
แล้วถ้าหากไม่ได้แล้วก็ทำร้ายร่างกายเลยนะ
จนตอนนี้แม่บอกแม่ไม่กล้ากลับบ้านแล้ว
ต้องไปขออาศัยบ้านญาตินอนเพราะว่ากลัวจะโดนลูกสาวทำร้ายอีก
ในที่สุดก็โดนถูกโดนทำร้ายคุณชนะ
คือวันเกิดเหตุลูกสาวเนี่ยมาขู่ขอเงินนะแต่แม่เนี่ยไม่มีให้
ก็เลยหลอกให้ลูกสาวซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป
คือแม่เนี่ยกะว่าเดี๋ยวจะตั้งใจพาไปหาตำรวจ
แต่ถึงทางทางตรงนี้คุณผู้ชม เออลูกสาวก็พยายามแย่งกระเป๋าเงินจากแม่ ระหว่างทางเนี่ย
แม่เองต้องตัดสินใจจอดรถแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ
แม่บอกโอ้โห ทำกับแม่แบบนี้ตอนนี้แม่ทุกข์ใจเหลือเกิน
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงหน่วยงานไหนช่วยได้บ้างไหมคะเนี่ย
ช่วยเหลือหน่อยไม่ไหวแล้ว มันคงจะฆ่าฉันตายทั้งวันหนึ่ง เลี้ยงหลาน ไปขอข้าวเข้ามามันก็เอาไปขายมีอะไรก็ขโมยขายหมด เขาเป็นอย่างนี้ประจำระยะหลังนี่ไปงัดบ้านคนนู้นคนนี้

อยากให้เอาเอาไปหน่อยค่ะ
อยากให้เอาไปรักษาหน่อยหรือไม่เอาไปเอาไปขังไป

ที่จะไม่ให้เขาไปก่อนไม่ไหว
คุณจะฆ่าฉันตายทั้งวันหนึ่ง โอ้โห
แม่เขายังเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะช่วยหน่อยช่วยคุณแม่ทีมันเกินควบคุมเกินเยียวยาแล้ว
ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะส่วนตอนนี้ลูกสาวนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคูเมืองนะคะ
หมอก็ช่วยประคับประคองดูตามอาการนะคะแต่ถ้าหากเป็นไปได้แม่เองก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมา
ประสานกับโรงพยาบาลจิตเวชนครราชศรีมาที่เคยรักษาให้นำตัวกลับไปรักษาโดยด่วน
เพราะกลัวว่าจะออกมาทำร้ายผู้คนโดยเฉพาะคนในครอบครัวอีกนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ตำรวจไม่ได้ดำเนินคดีนะคะเนื่องจากว่าไม่ได้มีการแจ้งความอะค่ะ
ก็เป็นเรื่องของแม่ลูกแต่แม่เองก็ไม่รู้จะทำยังไงหมดปัญญาแล้วเหมือนกันกับลูกคนนี้
ถ้าหมดทางเลือกจริงก็ต้องแจ้งความเอาไว้ลงบันทึกประจำวันไว้ก็ยังดี

ที่จังหวัดอรยองครับเกิดเหตุระทึกมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งคลุ้มคลั่งเผาบ้านตัวเอง
เผาเสร็จไม่พอถือมีดมาทำร้ายผู้หญิงแต่สุดท้ายจบลงยังไงไปดูฮะ
ไป ไปแม่ตะเคียน แม่ตะเคียน เป็นนาบีดา ครอบครัวเราเองสมบัติ มาแล้วเนี่ย ทานกู ไปทานกู ไปทานกู
โอ้โหเหตุการณ์มันชุลมุนวุ่นวายมากเอาดูอีกทีช่วงนี้วุ่นเลยวิ่งหนี

คนก่อเหตุเห็นไหมถือมีดมาเอามีดมาแทงผู้หญิง

ที่ไม่ได้ใส่เสื้อถือมีดมาแทงผู้หญิงชื่อนายป๋อง

เข้าไปข้างในไปแทงเสร็จปุ๊บยังไง
เอ้าเป็นผู้หญิงคนนั้นแหละที่ถูกแทงอะ

แข็งนักใช่ไหมลากตัวคนก่อเหตุออกมาหน้าร้าน
เสร็จแล้วยังไงคนแถวนั้น

มาช่วยกันกระทืบเลย
เนี่ยเขาก็คงทนไม่ได้ใช่ไหม

เอางี้ละกันไปดูกันหน่อยว่าทำไมทำไมถึงทำแบบนี้นะครับ

เนี่ยเห็นไหมมีรถดับเพลิงมาเพราะว่าป๋องเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ย
เผาบ้านตัวเองก่อน จุดไฟเผาร้านคอมพิวเตอร์แจมไอทีคอมพิวเตอร์ก็เป็นร้านของตัวเองอะคุณผู้ชม
เลขที่หนึ่งหนึ่งสองทับสามเทศบาลหนึ่งตำบลเมืองแกลงอำเภอเมืองแกลงจังหวัดระยองเนี่ยนะคะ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
เห็นเห็นอีกทีคือผู้หญิงคนนั้นอะลากป๋องมาแล้วป๋องมามาสิป๋องมา
ไม่เห็นเก่งเหมือนเมื่อกี้เลยนั่นน่ะสิแม่ไม่รู้ยังไงนะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาลแกลง
เพราะว่าตัวผู้หญิงเองก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
ที่เจ็บคือใครนางอุมาพรภูลสนองอายุสี่สิบห้าปีแล้วนะ
ใช่เป็นเจ้าของร้านสังขพันธ์ที่ถูกแทงครับเจ้าหน้าที่รีบส่งพาไปโรงพยาบาลแกลง

แล้วในคนนี้ในป๋องเนี่ยคะเป็นไง ป๋องอายุสี่สิบสาม
ปีบอกเลยว่าแผลก็เต็มตัวเหมือนกัน
ใช่มันน่าจะมาจากช่วงที่ชุนละมุน
ชาวบ้านเขาร่วมกันสามัคคีสามัคคีบาธา
โอ้โหเนี่ยคุณอาวุธดูค่ะ
นี่ครับนี่คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุครับ
แล้วมีผ้าสามสีผูกอีกต่างหาก
แต่ว่าท้ายที่สุดนะเจ้าหน้าที่ก็พาส่งโรงพยาบาล
แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนต่อไป ช่วงเกิดเหตุชาวบ้านบอกอยู่กันหลายสิบคนเลยนะ ครับ
แต่ทุกคนก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้นบ้างไปฟังชาวบ้านหน่อยค่ะ
มีการแบบว่าที่ว่าแหกปากเสียงร้องลั่นมาแล้วเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา

เมื่อเช้านี้ประมาณเจ็ดโมงนะคะขายของอยู่ที่ร้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงเขาทุบของในบ้านทุบทุบอะไรของเขาหมดเลยนั่นแหละ
แล้วทีนี้สักพักนึงก็เห็นควันขึ้นข้างบนนะคะ
แล้วทีนี้สักพักหนึ่งคนข้างบ้านก็เลยโทรแจ้ง ดับเพลิง
แล้วทีนี้เขาก็ช่วยกันงัดช่วยกัน ดับไฟแต่ว่ามันงัดไม่ได้
แล้วทีนี้พักใหญ่ค่ะเห็นร้านสังกภัณฑ์ของเจ๊เป๊ก
มันมีของล่วงลงมาแล้วสักพักนึงตัวคนก็ลงมาด้วยแล้วถือมีด
แล้วพวกเขาก็วิ่งไล่หนูกับเจ๊เป๊กร้านเจ้าของร้านออกมาถึงร้านซักรีด
โอ้สงสารคนที่โดนแทงมากนะขอให้ปลอดภัยนะ

เรื่องนี้นะครับร้อยตำรวจโทมานพแดงมณีร้อยเวรสพแกลง
รับเรื่องแล้วนะครับเบื้องต้นอยู่ระหว่างการสอบสวน
เพื่อหาสาเหตุว่าเพราะอะไรป๋องป๋องถึงได้คุ้มคลั่งขนาดนี้
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยครับ นะป๋องก่อเหตุทั้ง
วางเพลิงแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายด้วยน่าจะโดนไม่น้อยนะ
ส่วนเรื่องนี้เกิดขึ้นที่พัทยาเป็นเหตุไทยมุงมุงอะไรล่ะ
มุงชาวต่างชาติชาวต่างชาติเขาโดนต่อยค่ะ
เหตุการณ์เป็นยังไงไปดูกันเลย
คนที่นอนอยู่นี่คือชาวต่างชาตินะคะ เฮ้ยเขาพูดว่าไงบ้าง โอ้โหน็อกเลย
เขาไม่ทันได้พูดนะครับชิสา ลงไปนอนปักเรียบร้อย เพราะว่า
โอยโอยโอยเฮลมีเฮลมี เออก็ต้องร้องอย่างนั้นแหละ
เพราะว่าแหมโดนคนไทยซึ่งเขาบอกว่าเป็นกาดเนี่ย
ชกชาวต่างชาติคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวานนะคะ
ตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งหน้าตลาดทรีทาวน์ซอยบัวขาวพัทยาหมู่เก้า
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีบอกหน่อยใครเป็นใคร
คนเจ็บคนนี้ค่ะเป็นผู้ชายอายุห้าสิบแปดปีชาวไอแลนด์นะคะ
คือลักษณะหัวแตกค่ะ นี่นี่นี่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาก็ปฐมพยาบาล
ก่อนที่จะนำส่งไปที่โรงพยาบาลต่อไป เรื่องราวเป็นยังไง
ผมว่าต้องถามคนแถวนั้นนะ ให้เขาเล่าเลยดีกว่าค่ะ
I'm the witness of a heinous crime where a Thai security guard, which is this man here on the telephone, he assaulted an elderly ฝรั่ง He punched him in the face. อ๋อ Him, boop, ฝรั่ง boop, boop, call an ambulance. อ๋อ security เนี่ยนะ Security. Yes, yes. โอ้ ด้วยความที่เขาเป็นชาวต่างชาติอะเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังว่าเขาพูดว่าไงบ้าง
ค่ะแบบลงเสียงแบบลงเสียงเหมือนหนังฝรั่งเลย
แบบว่าภาคมาเลย คือผู้ชายคนนี้นะครับผมเนี่ยมองเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยเหมือนกับมีเรื่องกับกาด
แล้วผมเห็นแล้วเนี่ยในจังหวะนั้นเหมือนเขาหันหลังให้แล้วกาดก็มาจากด้านหลังนี่ผมเห็นเลยนะครับ
แล้วเขาก็กำลังพูดคุยเจรจาอะไรกันบางอย่างแล้วสักพักกาดคนไทยต่อยฝรั่งคนนั้นลงไปนอนเลยล่ะครับ
ค่ะโอ้โหคุณค่าภาคเสียงเหมือนกับดูหนังแบบต่างประเทศอยู่เลย
เดี๋ยวลงเสียงต้องลงอย่างนี้อย่างนี้เลยต้องเสียงหล่อนิดนึง
เอาแต่นี่คือเป็นพยานพยานคนสำคัญที่เห็นว่าโอ้ดิต่อยต่อยต่อยไปโดนปุ๊บฝรั่ง
ฝรั่งนอนหงายเงิบเลย ต่อยทีเดียวใช่ไหมคะหงายเงิบนี่คือล้มตึงลงไปเลยนะ
นี่แบบนี้เลยต้องเรียกให้กู้ภัยมาช่วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเป็นพยานให้ด้วย
เป็นพยานที่เล่าเหตุการณ์ได้ถึงรสได้รสชาติจริง
คือเรื่องของเรื่องนะครับอันนี้ต้องเล่าให้ฟังแบบจริงจัง
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะคือทางกาดที่เป็นคนไทยเนี่ย
เขาก็บอกว่าเหมือนกับฝรั่งคนนี้ คุยพูดจาไม่รู้เรื่อง
เหมือนเมาแล้วก็มากินดื่มที่นี่แล้วไม่ยอมจ่าย
ก็เหมือนกับว่าเจรจากันไม่ลงตัวนั่นคือสิ่งที่ทางกาดคนไทยเขาบอก
ส่วนทางฝรั่งเขาก็บอกว่าก็เห็นว่าอยู่เหมือนกับว่าคุยกับกาดแล้ว
ไม่เข้าใจอะไรกันกาดคนนี้เขาก็ใช้ความรุนแรงด้วยเลย
อันนี้ถึงขั้นยกมือไหว้นี่เลยเห็นไหมฝรั่งคนนี้ที่เป็นพยานเขาทำให้ดู
ใช่คือก็เหมือนกับว่าข้อมูลแต่ละฝ่ายก็อาจจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ
แต่ว่างานที่ตำรวจเขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเลยนะ
ครับแต่อย่างนี้หลายคนเห็นเหตุการณ์แบบนี้เขาเป็นห่วงเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย
พัทยาเมืองท่องเที่ยวฝรั่งเยอะแยะแล้วถ้าเกิดว่ารู้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่ขณะเดียวกันคนไทยเองก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงเขาก็เสียหาย
ช่วงนี้นะคะคนก็เริ่มเข้ามาเที่ยวกันบ้างแล้วด้วยเหมือนกัน เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ
ฝากเตือนกันฮะเขาบอกว่ารถบรรทุกพุ่งทะยานฝ่าสัญญาณจราจรมาเกิดอุบัติเหตุใหญ่เลยครับ
โอ้โห โอ้โหคุณชนะ คือจังหวะชนเขาเต็มเต็มเลยนะคะ
ใช่คุณดูสิครับเนี่ยรถเหมือนจอดรอไฟแดงอยู่ใช่ไหม
เหมือนกับว่าไฟเขียวแล้วรถเริ่มจะออกแต่ทุกคันต้องขยับแต่คันนี้ไม่ทันแล้ว
รถเก๋งคันนี้คือเขาออกตัวแล้วไง
เหมือนกับว่ารถพ่วงที่เป็นรถบรรทุกเนี่ยนะฮะน่าจะฝ่าไฟแดงจากอีกฝั่งนึงมา
แบบนั้นแหละครับแล้วชนเต็มโอ้โหรถเก่งนี่กระเด็นไปไกลเลยนะคุณชิสานะ
ตกใจมากนะคะคนแถวนั้นเห็นก็คงอึ้งอะคุณผู้ชม
บางคนก็แสดงความคิดเห็นนะเวลาได้เห็นคลิปนี้แล้วบางคนบอกว่ารถเก่งเนี่ยเขาอาจจะไม่ทันสังเกตเห็นรถบรรทุกที่ขับมาไหม
เพราะมันมีรถรถคันอื่นจอดรอไฟแดงอยู่ถูกไหม
ก็อาจจะทำให้เป็นมุมอับมุมบังสายตา
แต่เราดูเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองเลยนะ

ขับรถน่ะจะไปไหนมาไหนดูซ้ายดูขวาให้ดีป้องกันอุบัติเหตุเอาไว้ก่อนนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเคารพกฎจราจรครับ
ไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงคุณต้องรู้เขียวไปได้ไฟเหลืองชะลอเลยครับ

ใช่ค่ะถ้าทำได้ตามนั้นก็อุบัติเหตุก็ลดน้อยลงนะคะ
แต่ใช่ว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นบนท้องถนนเสมอไปในอู่จอดรถก็เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
โอ้ย

กล้องวงจรปิดมุมนี้เราก็นึกแล้วอุ้ยคนที่อยู่ข้างในนั้นจะเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เออโดนทับแรงแค่ไหนก็ไม่รู้อะ
แต่ว่าคนที่อยู่แถวนั้นวิ่งกันวุ่นสารวนเลยคุณชนะ นะคะ ครับ
แต่สุดท้ายเรามาตรวจสอบนะคะก็คือช่างซ่อมรถคนนี้กระโหลกร้าวค่ะ
มหักด้วยนะ ตอนนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลและรอการผ่าตัดอยู่ค่ะคุณชนะ โอ้โห
โอ้โหเนี่ยฮะมันแป๊บเดียวจริงนะแล้วเราเองก็ไม่รู้นะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ย
มันจะชำรุดเสียหายในช่วงเวลานั้นตอนไหนจริงเพราะว่าปกติก็ใช้แม่แรงหนึ่งค้ำเอาไว้อยู่แล้ว
แต่กลายเป็นว่าแม่แรงมันไม่มีแรงเหรออยู่มันชำรุดโอ้โหเห็นแล้ว
น่ากลัวจริงจริงนะก็ต้องฝากกันเอาไว้นะครับเรื่องนี้กันบ้างฮะ
ฝากเตือนผู้ปกครองดูแลลูกหลานให้ดีคือเห็นภาพเนี่ยมันเป็นอะไรที่สะเทือนใจ
ตอนกลางคืนเจอเด็กอยู่อยู่เดินมาจากไหนก็ไม่รู้โอ้โหคนที่เขาเจอก็ต้องรอดูแล้วครับว่าสรุปแล้ว

ใจเย็นๆโบยังตื่นตูม

มากอะ
ไหน ใครมามากับใคร โอ้นี่นี่คุณผู้ชมลองถามตัวคุณเองนะ
คุณดูคลิปนี้ไปกับเราเนี่ย เป็นคุณจะทำยังไง ค่ะ
เจอเด็กตัวเล็กเนี่ยวิ่งมาในความมืดแบบนี้
เห็นแล้วเนี่ยอาจจะต้องคิดอย่างนั้นแต่ดูไปสักพักมันก็หลายนาที
แล้วเด็กคนนี้ท่าทางวิ่งมาคือพยายามวิ่งเข้าหารถ
แล้วสุดท้ายตอนไปปลายคลิปเราเห็นแล้วนะวิ่งมาข้างรถแล้วบอกว่าหนูหลงทาง
เห็นแล้วมันก็คือใจหายใจคว่ำว่ามันเกิดขึ้นได้ไงกับเด็กตัวเล็กแค่นี้
กลางคืนบนท้องถนนไปยังไงมายังไงอะ คำถามคือแล้วเอาคนในรถเขาจะทำไงต่อ
เขาเนี่ยนะครับใจเขาจริงเลยนะเขาบอกแบบนี้ว่าเขาอยากจะลงไปช่วย
แต่ด้วยความที่ว่าตรงนี้มันมืดแล้วเขาก็กลัวมันอาจจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวมาหรือเปล่า
ลับยังไงมาก่อเหตุเยอะแยะเขาก็กลัวไง เขาก็เลยรีบโทรหากู้ภัย
รีบโทรหาคุณตำรวจ แล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะ รอจนกว่าเจ้าหน้าที่มาค่ะ เออ
ใช่ค่ะนั่นก็คือกู้ภัยชุมพลบุรีเนี่ยนะคะก็มาช่วยเหลือพาเด็กไปส่งถึงบ้านได้อย่างปลอดภัย
โอ้โหทีมข่าวเนี่ยก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามเรื่องนี้จากคุณไอรัตดาสิงห์ศรีดาอายุยี่สิบเจ็ดปีที่เป็นคนช่วยเด็กคนนี้นะคะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนประมาณสักทุ่มหนึ่งขับรถมาตามถนนซึ่งเป็นช่วงรอยต่ออำเภอพยัคฆภูมิพิสัยกับอำเภอชุมพลบุรีค่ะ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็พบเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักห้าขวบ
ประเด็นมันอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือใส่ชุดโกโกวาด้วยไง

โกโกวาที่หนูอยากได้เนี่ยมันเป็นประเด็นเหมือนกับว่าเป็นชุดที่เป็นน่ากลัวน่ะ

ก็เป็นเรื่องของเด็กอันนั้นแต่ว่าเรื่องของชุดมันก็น่ากลัวไง
แล้วสุดท้ายยังไงต่อเด็กผู้หญิงคนนี้ก็พยายามวิ่งมาวิ่งมาหาเห็นไหม อ่า เออ
สุดท้ายก็มาได้มาเจอกันแล้วก็มาเคาะรถ
กลัวนะ ข้างๆก็น่ากลัวจริง เนาะมัน มืดอะ เอาอย่างนี้ครับช่วงที่เขาโทรไปแจ้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเนี่ยรอไม่นานนะคุณผู้ชมบางคนอาจคิดว่าเฮ้ยนานหรือเปล่าประมาณสักห้านาทีแป๊บเดียวก็มานะครับแล้วทางกู้ภัยเนี่ยพอมาถึงก็ช่วยเด็กเอาไว้แล้วก็พาเด็กคนนี้กลับไปที่หมู่บ้าน ค่ะแป๊บ เดียว
คือเรื่องของเรื่องถามเด็กว่าเด็กหลงมาได้ยังไง
เด็กบอกว่าออกมาจากบ้านจะไปหาคุณยายที่อยู่อีกหนึ่งหมู่บ้าน
ซึ่งห่างออกไปประมาณ สามถึงสี่ กิโล โอ้ย
โอ้โหอะไรจะขนาดเอาไปลองฟังเสียงดูฮะ
คือใจก็อยากลงไปช่วยเด็กมากแต่คือมันตอนนั้นมันมืดอะเราก็มองมองในแง่ไม่ดีไปก่อนนะคะว่า เอ่อ
อาจจะเป็นมิจฉาชีพไหมเอาเด็กมาล่อให้เรา ลงจากรถอะไรอย่างนี้ค่ะ
รอจนกู้ภัยมาถึงเราก็เลยเปิดประตูลงไปแล้วเด็กก็วิ่งโผล่เข้ามากอดเลยบอกว่าหลงทาง
แต่เด็กสามารถสื่อสารได้ว่าบ้านเขาอยู่ตรงนี้เขาจะไปหายายอีกหมู่บ้านนึงอะค่ะ
ได้ฟังแบบนี้เนี่ยอยากจะรู้แล้วต้นทางล่ะเด็กมาจากบ้านไหนอะไรยังไง
ทีมข่าวของเราก็ไปเจอกับคุณยายของน้องเขานั่นแหละ
คุณยายเล่าว่ารับน้องมาจากโรงเรียนแล้วก็ปล่อยเล่นปกติอยู่ที่หน้าบ้าน
พอตกเย็น พลาดสายตาไปนิดเดียว ไม่เจอแล้ว ค่ะ น้องหายไปไหน?
ก็เดินออกตามหาน้องนะแล้วสุดท้ายก็มีพลเมืองดีแล้วก็กู้ภัยพาน้องมาส่งคืน
ก็สอบถามน้องเขาแหละบอกว่าเอ๊ะจะไปไหน
น้องก็บอกจะไปหาย่าที่อยู่อีกหนึ่งหมู่บ้านมันมืดก็เลยหลง
โอ้โหไปได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอแล้วถนนอย่างมืดอะค่ะ
ให้ดูกันเป็นอุทาหรณ์นะดูแลเด็กให้ดีคือคลาดสายตานิดเดียวโอ้โหวิ่งไปแล้ว
หายไปแล้ว ดีที่ไม่เกิดเป็นอุบัติเหตุนะคะแล้วมาเจอพลเมืองดีแล้วก็อยู่ช่วยเหลือจนเรียบร้อยนะคะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ชาวโซเชียลเนี่ยแห่แชร์คลิปที่ผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปฟันศอก
ฟันศอกใครทำไมเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะอ่าดูคลิปนี้ไปเลยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆเนี่ยคุณผู้ชมนะคะมีผู้หญิงคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆ เนี่ย นี่นี่โอ้ โห
อยู่ดีก็มาฟันศอกใส่เด็กที่ซ้อนมา คือยังไงมีคำถามสิคะ เนี่ยดูดิ
ทำไมอยู่ดีต้องมาฟันศอกใส่ด้วย นะคะ ผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อว่าศิลานาคสวรรค์เนี่ย โอ้โ ห
เขาก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับระบุข้อความบอกเนี่ยค่ะ ใครอยู่หาดวอนบางแสนช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อย
คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่น่าทำแบบนี้แล้วตอนนี้คือแจ้งตำรวจแล้ว
คือเขาก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าใช่พ่อใช่แม่จริงหรือเปล่า เอางี้แล้วกันนะครับ ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่หาดวรณภาตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
อยู่แถวภายในซอยจรินนั่นแหละครับที่บริเวณที่เกิดเหตุตรงนี้นะ
แล้วก็เอาคลิปนี้ให้พ่อค้าแม่ขายแถวนั้นเขาดูรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเผื่อเห็นไง
ต่างคนนะเห็นคลิปนี้ก็สายหน้าอะไรบอกสงสารเด็กแล้วก็บอกว่ามันโหดไปนะ
แต่อย่างนี้ละกันเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนก็บอกว่า
น่ากลัวแล้วสงสารมากแต่ที่ดูแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแม่หรือเปล่า
หรือว่าเป็นผู้ปกครองอะไรยังไงบางทีก็ไม่รู้แต่อย่างนี้
ไปลองฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเห็นคลิปนี้กันหน่อยฮะ ไม่น่าใช้ความรุนแรงกับเด็กขนาดนี้น่าจะคุยกันได้ครับ
ค่ะ คุ้นคุ้นไหมคะว่าเคยเห็นหรือเปล่าแถวนี้ เขา เคยเห็นครับ
เขาน่าจะทำอย่างนี้บ่อยนะ อืม ก่อนหน้านี้เขาก็มีการมามาทำอย่างนี้
เหมือนจะแบบว่าบังคับให้เด็กแบบขายของแล้วเขาไม่ขายอะไรประมาณนั้นนะนะ
ค่ะ ก็คือเดินอยู่แถวเนี้ยบ่อยเลย อืมแล้วก็มีการใช้ความรุนแรงเนี่ยบ่อยครั้งไหมคะ ใช่ครับ
น่าจะบ่อยครับ ป้าเราป้าจะเป็นป้ารับไม่ได้หรอกว่ะ มันไม่รู้ชีวิตลูกเราวัยของลูกเราหลานเราอะ
มันวัยสมควรจะนอนแล้วตื่นมาเรียนหนังสือใช่เราเป็นแม่ค้าลูกเราขายของเช่าห่วงยางแต่
เช่าเป็นเวลา มันเป็นเวลาที่ที่ลูกเราจะต้องทำแต่เวลานอนก็คือให้เขานอน
ดึกสว่างเลย บางทีป้าลุกไปใส่บาตรยังงงเห็นเด็กคนนี้เดินในตลาดหนองมนป้าก็ยังงงนะ เดินกับผู้หญิง มาทุกวัน
ข้อมูลต่างเขาไม่ได้รู้มากนักหรอก
ใช่แต่ว่าท้ายที่สุดเจ้าของคลิปเนี่ยมาโพสต์แล้วนะคะ
ผู้หญิงคนที่เห็นในคลิปที่สอกฟันศอกมาเนี่ยคือน้าสาว

ติดตามบุคคลดังกล่าวมาสอบสวนแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ
เอาเป็นว่าทางคุณตำรวจเขารับรู้แล้ว
เดี๋ยวดูกันต่อว่าจะต้องถึงบทลงโทษกันยังไงบ้าง
ถามคุณแม่หน่อยคุณแม่ทั่วประเทศ
ชิสาด้วย เลี้ยงลูกเหนื่อยไหมเอาจริงๆ เหนื่อยมากเลยใช่ไหม ไปดูเหมือนกันคุณแม่คนนี้เขาก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันถึงได้เบลอไม่รู้ว่าลูกอยู่ไหน ว่ายังไงคะ เหนื่อยเนาะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขอะนะ
โอ้ดูไปเรื่อยนะ

ขาแกว่งแล้วก็เลี้ยงลูกอุ้ยลูกลูกฉันลูกฉันไปไหน
เฮ้ยทำไมถึงหายไปได้ล่ะ อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
อยู่ตรงนี้หรือเปล่าอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน หาไม่เจอ
โอ้อยู่นี่ โอ้ลูกอยู่นี่โอ้ยลูกเอ้ย
เห็นไงเลี้ยงลูกมันเหนื่อยจริง
เหนื่อยจนไม่รู้อะไรเป็นอะไรไปแล้ว
โอ้โหคือผมเองก็ไม่เคยมีลูกแล้วก็ไม่เคยเลี้ยงลูกอะนะ
แต่ผมเห็นแล้วผมก็เข้าใจแหละบางทีเลี้ยงไปเลี้ยงมา

บางทีเบลอนี่ไงคว้าได้อุ้ยตายแล้วลูก
ไปเล่นที่ไหนมาโถมาอยู่ตรงนี้นี่เอง
คือบางทีแล้วมันอุ้มติดมือ แล้ว อุ้มติดมือ
แล้วน้ำหนักมันชินมือคุณเข้าใจไหม
จนมันรู้สึกว่าแบบไม่มีอะไรเราไม่ได้อุ้มอะไร

ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณแม่หันมาเจอลูกในอ้อมกอดก็โอ๊ย ดูดิ
นะ ลูกลูกถ้าเป็นลูกลูกยังไง
ลูกกับแม่ แม่ลวง แม่ลูกอยู่นี่
คลิปนี้เนี่ยคนดูสิบห้าล้านวิวนะคุณชนะ
เดี๋ยวนะคลิปสั้นแบบนี้นะ

ก็ดูวนแล้ววนอีกคือทั้งขำทั้งเอาใจช่วยแม่

เราก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกคนนะ

เลี้ยงลูกนะบางทีต้องใส่ใจนะ
แล้วก็แบบว่ามันก็ต้องมีมุมแบบนี้แหละ

ค่ะใช่แบ่งเบาภาระกัน
นะคะแต่สุดท้ายแล้วถ้าได้เลี้ยงเขาแล้วดูเขาเติบใหญ่มาแม่ก็หายเหนื่อยแหละนะคะ

เรื่องของไฟมงไฟไหม้บ้างไหม
บอกว่าชาวบ้านแตกตื่นขณะที่เกิดเพลิงลุกไหม้สายสื่อสารกลางเมืองศรีราชา

โดยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองศรีราชานำรถดับเพลิง

ดับเพลิงตรงนี้ที่กำลังลุกไหม้สายไฟสื่อสารที่บริเวณสามแยกร้านยูบา
ถนนศรีราชานครอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีโอ้ย
ช่วงของการเกิดเหตุมันน่ากลัวนะคุณชิสา
เนี่ยใครก็ไม่กล้าเข้าใกล้แล้วมันก็มีเสียงปอบแป๊บแล้วก็ไฟไหม้เป็นระยะระยะแบบนี้ครับ
ไปสอบถามนะคะก็ทราบว่าต้นเพลิงเนี่ยมาจากเสาไฟฟ้าหน้าร้านค้าค่ะแล้วมันก็ลุกลามไปทางด้านหลัง
ทางเจ้าของร้านกับลูกน้องก็เลยช่วยกันเอาถังแก๊สออกมาก่อนเดี๋ยวจะระเบิดมากไปกว่านี้
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาค่ะ
แต่คุณผู้ชมระหว่างนั้นน่ะสายสื่อสารที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามมาเกิดช็อต เออ

ตอนแรกเหมือนจะดับได้แล้วนะแต่สุดท้ายต้องพึ่งพารถดับเพลิงนั่นแหละ
นะว่าเร่งฉีดน้ำสกัดเอาไว้แบบนี้ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงถึงจะคุมเพลิงเอาไว้ได้อะค่ะ หลังจาก นี้ก็ยังไงต่อล่ะ โอ้ นี่อ้าว แต่ เราก็ไม่แน่ใจนะเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตสายเนี่ยผมไม่แน่ใจสายอะไร
มนาคมสายอินเตอร์หนุ่งอินเตอร์เน็ตอะไรพวกนี้ด้วยเลย
กิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาได้แบบนี้ มันก็คาดการณ์ได้เหมือนกันเพราะมันพัน กันแล้วอาจจะเกิดลัดวงจรใช่ไหม อะอย่างนี้ก็ต้องไปแก้ไขกันยาวเลยนะปัญหานี้นะคะไม่งั้นโอ้ โหเดือดร้อนกันเยอะเลย ไปั ดูเรื่องราวเหตุการณ์ของรถพ่วงคันหนึ่งดีกว่านะ เอา เดี๋ยวดูดิ โอ้โห จริง โอ้ คร บ ครับ
เลี้ยวเลี้ยวแล้ว เรียบเลยค่ะ

เลี้ยวแล้วกวาดเรียบเลยเหรอ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ไปแล้ว
เอามาทำไมกันละเนี่ย แล้วดูสิครับโอ้โฮ
เรื่องของเรื่องนะถนนมันเล็กนิดเดียวอะ ค่ะ

ไอ้ตัวข้างหน้าน่ะไปได้แต่ตัวพ่วงข้างหลังไม่รอดหรอก
เออสุดท้ายก็กวาดเอาข้าวของอะไร
อยู่ตรงฟุตบาทเนี่ยเสียหายไปหมดเลยคุณผู้ชม

ใครขับรถใหญ่ก็ระมัดระวังลองสาวโค้งดูให้ดี
ถูกต้องครับ

เหตุการณ์นี้ใครที่ดูเนี่ยต้องทำใจนะ
เพราะว่าโอ้โหมันน่ากลัวจริงเลยล่ะครับ
ไอ้ช่วงจังหวะชนเราไม่ทันได้เห็นหรอกแต่ตอนที่กลิ้งมาคุณเห็นไหม
น่ากลัวมากเพราะเกือบที่จะไปเฉียวชนกับรถอีกคันนึง
เนี่ยแล้วคันรถรถกระบะคันนี้เดี๋ยวเบรกได้ทันด้วยนะ

นั่นนะฮะเราก็กลัวจริงจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเราคาดว่านะครับ
มันอาจจะมีการเบรกกระทันหันหรือว่าการเปลี่ยนเลน

ทำให้สะกิดหลังรถมอเตอร์ไซคันนี้รถมอเตอร์ไซค์เสียหลัก
เกือบที่จะไปชนกับรถคันนี้ที่เขาอยู่ข้าง
ค่ะคุณ เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์เองก็ตกใจเหมือนกันนะ โอ้
เพราะว่าอะไรคะเนี่ยล้มหัวฟาดพื้นดีที่ใส่หมวกกันน็อกไว้นะ
ก็ยังไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกนะครับ
แต่ให้ดูเหตุแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการฝากเตือนภัยกัน
ขับรถนะคะขับรถด้วยความระมัดระวังค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับเขาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่ว่าไม่ได้เกิดจากเหตุของคนที่ทำแต่มันเกิดจากเหตุธรรมชาติ

ลมเพลลมพัดพารถไปแล้ว

โอ้โห รถ กระบะทั้งคัน อุ๊ย
ไหลเข้าป่ากล้วยไปแล้ว

แต่เรื่องของเรื่องมันเกิดจากอะไรอะไม่ได้ใส่เบรกมือเหรอ
ก็อาจจะเป็นไปได้ ใช่ไหมถ้าใส่เบรกมือมันก็จบแล้วนะ
เรื่องของเรื่องไม่ได้ใส่ เบรกมือแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้คาเกียร์ไว้ มันก็ช่วยได้
เอาเกียร์ไว้ที่เกียร์ว่างมันก็ไหลได้
แต่ถ้าสับเกียร์ไว้ที่เกียร์หนึ่งอะไรแบบนี้มันก็จะไม่ไหลแบบนี้
เออแต่ใครจะไปคิดหรอกคุณชนะก็จอดรถอยู่บ้านไง
ใครจะไปรู้ว่าลมพายุลมกระโชกแรงมันจะมาแบบนี้
เพราะฉะนั้นต้องเตือนกันนะคุณผู้ชนะ ใช่แล้วครับ
ช่วงนี้แหละคุณผู้ชมสองสามวันนี้ลมพัดแรงนะ
พายุฤดูร้อนมาอีกแล้วคุณชนะ อีกแล้วเหรอแต่วันนี้ร้อนมากเลยนะคุณชิสา
นี่แหละยิ่งร้อนยิ่งโอกาสเกิดลมพายุแบบนี้มากนะโดยเฉพาะแถบตอนบนของประเทศคือเหนือกับอีสานเนี่ยค่ะ
เพราะว่ามันมีความร้อนชื้นอยู่เป็นทุนเดิมใช่ไหมมาเจอลมนะเจออากาศที่มันแปรปรวนแบบนี้มันก็เลยทำให้เกิดลมพัดแรง
ร้อนนะสิเบื่อมากเลยหน้าร้อนอะทำไงถึงจะหายร้อนอะ ทำไงถึงจะหายร้อน อะไรนะ
ทำไงอะ โอ้ยคุณชี โอ้ยเอางี้ผมบอกก่อนเลยนะ ทำยังไงดิฉัน ไม่รู้
หน้าร้อนเนี่ยต้องยกให้ไทยแต่ถ้าน่ารักกว่าใครเนี่ยต้องยกให้เธอ
หมดเวลาค่ะเราจะลากันไปด้วยภาพความน่ารักของน้องหมาจ่ายตลาดค่ะ
น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการต้องลากันไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ